เครื่องใช้พื้นบ้านบางอย่างเดิมทำขึ้นถวายให้แก่สงฆ์หรือแก่วัดเท่านั้นและมักจะไม่ใคร่เห็นในบ้าน เช่นหมอนเท้าหรือบางครั้งก็เรียกว่าหมอนขนนหมอนหน้าวัว หรือหมอนผาแต่ถ้ามีรูก็เรียกว่าหมอนช่อง หนังสือราชอาณาจักรและราษฎรสยามโดยเซอร์จอห์นบาวริงเขียนไว้ว่า คนชั้นสูงของชาวสยามจะนั่ง
พิงบนหมอนอิงรูปสามเหลี่ยม หน้าหมอนตกแต่งด้วยเส้นทองปักลวดลาย ลายปักจะมีมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับยศศักดิ์ฐานะของแต่ละคน พวกเราได้รับการบอกเล่าว่า ราษฎรถูกห้ามมิให้ใช้หมอนอิงเช่นนั้น ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน